ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มวัยใสอย่างม้าจุธาวุฒิค่ะก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ถึงสาเหตุที่แฟนสาวอย่างปันต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ
น้องมาร์ทบอกอย่างนี้ค่ะว่าปันปันนั้นผ่าตัดซีที่หน้าอกค่ะตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วนะคะ
หลังจากมีภาพคู่ของนักแสดงสาวปันปันสุทัศตาแล้วก็แฟนหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิที่โรงพยาบาล
ฝ่ายชายค่ะยังทำหน้าที่เป็นบุรุษพยาบาลข้างเตียง
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่านักแสดงสาวเป็นอะไรถึงขั้นเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ล่าสุดนั้นมัดได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปันปันเป็นก้อนเนื้อที่หน้าอกแล้วก็เข้ารับการผ่าตัด
ซึ่งตอนนี้นะคะอาการก็ดีขึ้นมากแล้วรอแค่แผลหายสนิทค่ะ
โดยที่ผ่านมานั้นมาสก็เป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรให้ฝ่ายหญิงหายไวๆค่ะ
เหมือนตรงตรงหน้าอกอะครับเหมือนเป็นซีสต์นิดนึงอะครับก็เลยก็เลยผ่าทิ้ง
แต่แต่เดี๋ยว detail เนี่ยเดี๋ยวถามน้องดีกว่า
เห็นเห็นเขาบอกว่าคุณหมอเจอนะครับ

แต่ก็ ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับไปเยี่ยมครับเพราะว่ามันเป็นผ่าตัดผ่าตัดสั้นครับแป๊บเดียวก็วัน
ส่วนเรื่องที่สาวปันมักมีกระแสข่าวเช้าออกมาให้เห็นบ่อยครั้ง
ห่วงว่ารู้สึกความรู้สึกของนักแสดงสาว

แล้วก็วอนให้คนเสพข่าวอย่างมีสติฟังหูไว้หูค่ะ ตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเห็นใจเห็นใจที่ที่น้องเขาก็ยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอข่าวที่มันที่มันไม่จริงเลยเป็นเท็จทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยขึ้นมาครับอยาก อยากให้ฟังหูไว้หูกันนะครับผมแล้วก็บริโภคสื่อด้วยความระมัดระวังครับผมแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นแบบ topic ใหญ่อะไรเพราะว่า